ซึ่งมีครอบครัวของหนึ่งในตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ยนะคะ
เขามาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยครับ
เขาบอกว่าค่อนข้างเป็นห่วงแล้วก็กังวลคือสามีเธอนี่แหละ
คือหนึ่งในผู้ต้องหาในคดีนี้นะเขาบอกว่าสามีเนี่ยทำงานมายี่สิบกว่าปีแล้ว
จับคนร้ายเข้าเรือนจำมาก็มากมายเป็นห่วงว่าสามีจะอยู่ยังไง
จะโดนอะไรบ้างและกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ภรรยาของอดีตตำรวจคนนี้บอกว่าเธอมารู้เรื่องก็หลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
เธอก็คุยกับสามีนะ สามีบอกเธอว่ามันเป็นความผิดพลาด
ไม่มีใครตั้งใจให้ผู้ต้องหาเสียชีวิต เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
บอกว่าได้โทรคุยกับสามีสามีก็ยอมรับเลยว่าไม่สบายใจมากมาก
กระแสข่าวออกมาแบบนี้ยืนยันว่าไม่มีใครเรียกรับเงิน
หรือว่ารีดไถเงินจากผู้ต้องหาเธอฝากมาแบบนี้ค่ะ
อยากขอให้สังคมอย่าเพิ่งตัดสินจากสิ่งที่ปรากฏในโซเชียล
พอคดีเข้าสู่ชั้นศาลอยากให้นำพยานหลักฐานไปสู้
เพื่อให้สารพิพากษานะคะ
อย่าเหมารวมตำรวจเพราะว่าบางคนเขาก็ดี
แต่ ตอนนี้นะข่าวมันออกไปตำรวจเสียหมด
แล้วก็ ผลกระทบก็คนข้างหลัง

คนเราทำงานมันก็ต้องมีการพลาด
แต่เมื่อพลาดแล้วสังคมอย่าเพิ่งไปประนามเขาหรืออะไร
อยากให้ฟังทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ฟังฝ่ายเดียว
ก็อยากให้เข้าไปพิสูจน์กันเรื่องแต่อย่าแบบว่า
วอนสังคมอย่าพิพากษาเอง
ให้ให้ศาลเป็นคนตัดสินดีกว่า มันจะดี
เพราะว่าครอบครัวคนที่อยู่ข้างหลังอยู่ยาก

ก็กลัวจะไม่ได้ความเป็นธรรม
เพราะว่าสังคมตาไปแล้ว
ก็อยากให้เรียกร้องความเป็นธรรมให้ด้วย
อยากให้เขาดูแลตัวเองดี
แค่นั้น ไม่ต้องห่วงข้างหลัง
ก็เป็นเรื่องจริงที่ครอบครัวได้รับผลกระทบแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่าหลักแล้วมันก็อยู่ที่การกระทำของบุคคลในครอบครัวด้วยแหละ

แต่ว่าภาพที่ออกมามันไม่ใช่คำให้การจากใคร
มันคือคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

นะคะว่ามันคือความผิดพลาดมันคือการเล็งเห็นผล

คือตำรวจบางคนเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ

ขอความเป็นธรรมหน่อยตอนที่เจอสื่อนะฮะ แต่ภาพในกล้องวงจรปิดในห้องที่เกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
คือแม้ว่าตัวอดีตภูมิกับโจ้เมื่อวานจะแถลงข่าวนะ บอกว่า ผมสั่งลูกน้องเอง ค่ะ
ผมเป็นคนสั่งลูกน้องทำเองผมขอรับผิดคนเดียวค่ะแต่ในมุมของนักกฎหมายเนี่ย
เขาก็มองว่าคำสั่งของหัวหน้าของคุณเนี่ยของผู้บังคับบัญชาของคุณเนี่ย
คุณจะปฏิบัติตามมันต้องเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายและไม่ขัดกฎหมาย
เขาสั่งแบบเนี้ยสั่งให้ไปทำแบบเนี้ย ต่างนานาเนี่ย หัวคนอะ
คุณต้องไม่ทำ เพราะมันผิดกฎหมายมันผิดวิธีการในการสอบสวนสอบ
ในการที่จะรีดข้อเท็จจริงหรือว่าข้อมูลต่างจากผู้ต้องหามันทำแบบนี้ไม่ได้
คือบางคนถึงขั้นบอกว่าถ้าเกิดหัวหน้าหรือว่าเจ้านายผู้บังคับบัญชามาสั่งแบบนี้เนี่ย
ความจริงเนี่ยคนที่เป็นลูกน้องในห้องนี้นะคุณรัชพร
กับโจ้ด้วยก็เจ็ดใช่ไหมความจริงหกคนเนี่ยต้องจับหัวหน้าของ
คุณเนี่ยใส่กุญแจมือด้วยซ้ำ มาสั่งผมอย่างนี้ได้ยังไง เพราะว่ามันผิดวินัย
คนก็ต้องไปไล่กล้องซึ่งกล้องเนี่ยตรงนี้มันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งของวันนั้นใช่ไหม
ค่ะอ่าซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่ตัวของผู้ตายก็คือ
คุณมาวินเนี่ยเขาจะมานั่งตรงเนี้ย ถูกนำตัวมาแบบไหนอะไรยังไง
ก่อนหน้านี้อยู่ห้องไหนเพราะว่าแฟนเขาก็ถูกแยกอยู่อีกห้องนึง ค่ะ
และแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยลักษณะของการที่อยู่ในห้องนี้เนี่ย
ทำอะไรยังไงบ้างอืมอ่าบางคนเนี่ยเดินเอาถุงพลาสติกไปให้
มีการสั่งมีการแบบไหนอะไรยังไงพวกนี้มันต้องไปดูให้ละเอียด
ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่คือเขาก็ต้องดูจากพฤติการนะคะ
เรื่องเจตนามันก็มีส่วนในเรื่องของการพิจารณาคดีต่างนานาแหละ
แต่ว่าพฤติการในคลิปเนี่ยคือทุกคนก็ค่อนข้างเห็นกันว่า
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างแล้วก็อย่างที่บอก
ต่อให้เป็นการตั้งใจทำงานในการรีดข้อมูลก็ตาม
วิธีการแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีอืม